เอาคุณผู้ชมขาพาไปดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
แม้ว่าคุณจะระวังแค่ไหนก็ตาม สิ่งแรกคือถ้ามันเกิดมีสติ
ดูรถเก๋งคันหนึ่งค่ะมายังไงไม่รู้ข้ามเกาะกลางแล้วหอบเสาไฟฟ้ามาด้วย โอ้โห โอ้
โอ้ภาพนี้น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆค่ะ
เหยียบเบรกแทนเจ้าของคลิปเลย
คุณเห็นกระจกไหมคะกระจกที่มันแตกร้าวอยู่ด้านหน้านี่คือเป็นคลิปจาก
ฟ้าอีกหนึ่งรอบค่ะ เสาไฟฟ้าพุ่งมาแล้วเกือบแทงเข้าไปในรถนะคะ
แล้วคือชนที่กลางรถหน้ารถเลยอะ ใช่เกือบทะลุเข้าไปในกระจกด้านหน้า
แล้วคนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเป็นผู้ชายสองคนขับมาค่ะขับฟอร์จูเนอร์คันใหญ่มา
เขาเองก็ตกใจเพราะรถคันนั้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มี ขลุ่ยค่ะแล้วคนในรถเก๋งเป็นไงบ้างคุณ?
อะเล่าต่อเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะคะ
เป็นจุดกลับรถหน้าวัดสืบสุขค่ะอยู่ที่ตำบลพังลาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
รถเก๋งคันที่เสียหลักพลิกคว่ำที่คุณก๊อฟถามค่ะคนขับอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
สภาพพลิกคว่ำแบบนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้าคนขับเป็นผู้ชายนะคะ
โชคดีที่เขาได้รับบาดเจ็บไม่มากแต่รถเนี่ยพังเสียหายยับเยินค่ะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามตำรวจ

ปรากฏว่าตรวจแอลกอฮอล์แล้วไม่พบนะคะ
เดาว่าเขาอาจจะหลับใน

แต่เดชบุญที่เขารอดรอดมาได้เนอะ
ที่บอกไปช่วยกันเบรกกันเอี๊ยดเลย